ว่าถ้าลูกบ้านเราไปทะเลาะกับลูกบ้านเขาเนี่ย อ่า

แล้วทำยังไงให้เรื่องเล็กมันยังคงเป็นเรื่องเล็ก

อย่างข่าวที่จะอ่านต่อไปนี้จะเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องใหญ่ครับ
คือมีพ่อของเด็กชายคนหนึ่งไปแก้แค้นให้ลูกชายที่ถูกรังแก่
ด้วยการเตะไปที่หน้าอกของเด็กคู่กรณีหงายหลังไปเลยนะครับ
แล้วก็มีคลิปนี้ลงโลกออนไลน์ครับ

ต้องหลวนเซ้อ่ะวางจากเด็กออกมาส้น
เดี๋ยวนะ
ดูแล้วคงเหลืออดใช่ไหมก๊อฟ อ่านะฮะ ทำกับเด็กอย่างนี้ไม่ได้
คือฝ่ายหนึ่งก็เหลืออดฝ่ายหนึ่งก็ อัดอั้นตันใจ เออ
เป็นคลิปเหตุการณ์ขณะที่ชายวัยสี่สิบปีครับทำร้ายน้องอ้ำ
เด็กชายวัยสิบสองขวบด้วยการเตะป้าบเข้าที่หน้าอก
นะฮะเด็กหงายหลังเลยอะ เรียกมานั่งแล้วเตะครับ ครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเย็นวันที่ แปด พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ
หมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่งย่านคลองสิบเอ็ดปฐุมธานี
ทีมข่าวสอบถามไปยังแม่ของน้องอ้ำนะครับ
เด็กชายวัยสิบสองขวบที่ถูกทำร้ายเล่าให้ฟังว่าคนก่อเหตุ
อายุสี่สิบปีเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกัน
ก่อนเกิดเหตุนะครับน้องอ้ำลูกชายเนี่ย
ก่อกองไฟกับเพื่อนเพื่อน โดยมีลูกชายของผู้ก่อเหตุเนี่ย
อายุน้อยกว่านั่งเล่นอยู่ด้วยระหว่างนั้นลูกชายของผู้ก่อเหตุเนี่ย
เตะกองไฟไฟลุกพลึบครับ ไฟลุกพลึบเสร็จปั๊บ
อ้ำใช้รองเท้าตบหน้านะฮะลูกชายของผู้ก่อเหตุ
เด็กเลยไปฟ้องพ่อจนพ่อของเด็กตามมาเอาเรื่องเตะล้างแค้น
อย่างที่เห็นในคลิปไปแล้วครับซึ่งทางครอบครัวไปแจ้งความไว้แล้วที่
สภธัญบุรีครับ ดูไทยรัฐทีวีต้องฟังความสองข้างครับ
ทีมข่าวไปสอบถามอีกฝั่งหนึ่งบ้างฝั่งคนก่อเหตุ
โดยแม่ยายของชายอายุสี่สิบปีที่เตะน้องอ้ำเนี่ยอธิบายแทนแบบนี้
บอกว่าหลานชายถูกน้องอ้ำทำร้ายร่างกายอยู่เป็นประจำ
ครั้งหลังสุดนะครับเอาพื้นรองเท้าเผาไฟมานาบที่หน้าผาก
จนเป็นแผลผู้พองแล้วเศษยางรองเท้าเนี่ยนะ
มันติดไฟเกือบจะหยดเข้าตาเด็กจนชายอายุสี่สิบปี
คนที่เป็นพ่อรับไม่ได้ที่บอกว่าเหลืออดนี่แหละครับ
จึงไปเตะน้องอ้ำแบบนั้นและขณะนั้นนะฮะ
คือเป็นความเป็นความกันไปแล้วไปแจ้งความเอาไว้แล้วค่ะ
ตำรวจสภธัญบุรีนะครับระบุว่าเดี๋ยวจะเรียกทั้งสองฝ่ายมาคุยกันซิ
เจรจาได้ไหมไกล่เกลี่ยได้ไหวหรือเปล่า
เพราะความผิดต่างกรรมต่างวาระกันทั้งสองฝ่ายครับ